มาดูความคืบหน้าค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะกรณีในปลื้ม
ปลื้มเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ตัวในปลื้มเป็นคนเดินเก็บเงินที่เขากู้เงินเก็บดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่บ้านของเด็กผู้หญิงคนนี้ในวันที่แม่เขาไม่อยู่
ตัวเด็กบอกว่าถูกข่มขืนกระทำชำราวแต่ว่าตัวในปลื้มเมื่อวานนี้ไปมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อย
ก่อนมอบตัวก็เฟซบุ๊กไลฟ์ใหญ่เลยพยายามชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืนนะ
ฝ่ายหญิงเด็กผู้หญิงยินยอมเองนะแล้วก็พยายามที่จะขอความเห็นใจ
เมื่อวานนี้ไปมอบตัวกับคุณพ่อนะคะหลังจากมอบตัวเรียบร้อย
วันนี้ทางตำรวจก็นำตัวไปชี้จุดก็คือบ้านหลังที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนของสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็นำตัวในปลื้มหรือนายกิรติคัมมี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสี่ปี
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุตำรวจหลายนายค่ะคอยคุ้มกันอย่างเข้มงวดนะคะ
ตัวแม่แล้วก็ตัวเด็กผู้เสียหายเขาก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ
แม่บอกว่าตำรวจโทรมาว่าจะนำตัวในปลื้มมาชี้จุดเนี่ยแบบกระชั้นชิดมาก
แม่ก็ต้องรีบให้ลูกสาวที่ตกเป็นผู้เสียหายที่ถูกข่มขืนไปอยู่ที่อื่น

ควบคุมตัวในปลื้มไปชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณแค่สิบนาทีค่ะ
ตำรวจก็นำตัวออกจากบ้านขึ้นรถไป
มีรายงานว่าทางตำรวจนำตัวมาชี้จุด
ก็เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีก่อนที่จะส่งฟ้องต่อสารนั่นเองนะคะ
พ่อของในปลื้มค่ะคือนายพนาคำมีตลอดทั้งวันนี้ก็เดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่สพแสนศุกร์คือไปตั้งแต่เช้าเลย
คือเมื่อวานนี้คุณพ่อก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่ายืนยันว่าลูกชายไม่ได้ทำลูกชายไม่ได้ข่มขืนจะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตัวพ่อของในปลื้มผู้ต้องหาเนี่ยก็พูดถึงความรู้สึกว่าในฐานะคนเป็นพ่อนะก็ทนเห็นลูกชายนอนอยู่ในห้องขังเนี่ยมันทนไม่ได้จริงๆเป็นห่วงมากนะคะ
สงสารลูกที่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ก็มองว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่าจะตกลงกันได้ระหว่างครอบครัวสองฝ่ายเพราะว่าคบหากันคุย เฟซบุ๊ก กันคุณพ่ออ้างแบบนี้นะคะ
ก็เชื่อว่าจริงแล้วเรื่องมันไม่น่าจะบานปลายมาถึงขนาดนี้ฟังเสียงพ่อของในปลื้มผู้ต้องหาค่ะ

พ่อก็ยังบอกว่าเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะก็รู้ว่าลูกชายเป็นฝ่ายเข้าไปทำความรู้จักกับเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีก่อนจริง
แต่เชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปขืนใจแน่นอน
ค่ะ คนเราอะเด็กอะ

คนเราถ้ามันเสร็จแล้วมานอนหน้าโชฟาพี่นักข่าวเข้าไปบ้านเด็กเป็นยังไงโชฟาอยู่ตรงไหนเห็นไหมล่ะ
มันก็นอนอยู่ข้างนอกไม่นอนกอดฟัดกันอยู่ข้างนอก คนไปมาทำไมจะไม่เห็น จริงไหมล่ะ
คุณพ่อเชื่อเลยใช่ไหมคะว่ามันไม่ใช่การข่มขืนแน่นอน เชื่อผม
เชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วลูกผมไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วย
พ่อของผู้ต้องหาก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่ารับไม่ได้กับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กนะคะ
ยืนยันว่าจะหาหลักฐานมาต่อสู้คดีในข้อหานี้
ส่วนจะมีข้อหาอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของตำรวจด้วยค่ะ
ถ้าลูกชายต้องรับโทษก็คงปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขอประกันตัวในชั้นศาลหรือเปล่าพ่อบอกว่าเดี๋ยวถามความรู้สึกของลูกชายก่อนว่าไหวไหม
ถ้าไม่ไหวจริงก็จะพยายามหาหลักทรัพย์มาเพื่อยื่นขอประกันตัวต่อไปนะคะ
ก็เท่าที่ฟังเนี่ยแสดงว่าจะเป็นในปลื้มหรือว่าเป็นตัวพ่อของนายปลื้มเองเนี่ย
คงจะมองว่าข้อหาข่มขืนเนี่ยไม่ใช่
คือตามกฎหมายเนี่ยจะข่มขืนไม่ข่มขืนแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเยาวชนก็ถือว่ามีความผิด
ใช่ค่ะจะยินยอมหรือไม่ก็ตามตามหลักกฎหมาย
แต่เหมือนกับเท่าที่ฟังคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่ข่มขืน
ถ้าจะโดนก็ต้องเป็นอะไรอะพวกพรากผู้เยาว์อะไรพวกนี้
คือตัวพ่อบอกว่าก็มีหลักฐานว่าก่อนหน้านี้ทั้งตัวผู้ชายตัวน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขาคุยเฟซบุ๊คกันอยู่
เคยคุยกันเหมือนกับคบหากันในลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่เด็กผู้หญิงเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรที่มันเกินเลยเลยนะฮะ
คือไม่ว่าจะยังไงก็มีความผิดนั่นแหละเพราะว่ากฎหมายเขาก็ต้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนเอาไว้ว่า ยังไม่บรรลุนิติภาวะไง
ก็ถูกหลอกถูกลวงถูกทำให้หลงไปในทางที่ผิดอันนี้มันง่าย
ขณะที่แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีผู้เสียหายนะครับบอกกับไทยรัฐทีวีถึงประเด็นที่พ่อของผู้ต้องหา
บอกว่าความจริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะตกลงกันได้
ทางคุณแม่ของน้องก็บอกว่าก็ยอมรับว่าเคยมีการติดต่อจะตกลงกันจริง
แต่ตอนที่จะตกลงกันเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมไม่พาลูกชายมาด้วย
ลูกชายไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยตั้งแต่เกิดเหตุ
ส่วนที่ผู้ต้องหาให้ข่าวว่าอยากจะมาขอโทษด้วยตัวเองนั้น
แค่คำขอโทษใครก็พูดได้
เพราะว่าในปลื้มเนี่ยเป็นคนไปเก็บเงินกู้นะ
ไปทำหน้าที่เก็บเงินกู้ให้กับในทุนเงินกู้นอกระบบ
ดอกจากแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ยวันละสองร้อยบาท

มันมีแก๊งเงินกู้นอกระบบ
ทำให้ตำรวจสพแสนศุกร์แสนศุกร์

บอกว่าหลังจากตำรวจสืบทราบ
ผู้ต้องหาเคยร้องขอให้แม่เด็ก

ทั้งเจ้านายของนายปลื้มกับนายปลื้มนั่นแหละ

วันนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา
ออกมาจากห้องขังด้วยนะครับของ

เพื่อที่จะไปสืบหาหลักฐาน

ทีนี้ตอนนี้ค่ะตำรวจสพ
ยังต้องคุมตัวในปลื้มเอาไว้อยู่นะคะ

แล้วก็ขออำนาจศาลฝากขังในเร็วนี้ค่ะ